คุณผู้ชมคะภาคใต้ต้องส่งกำลังใจให้นะคะเพราะว่าฝนตกหนักอีกรอบแล้ว
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจริงๆค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาแล้วก็นราธิวาส
เขาบอกว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนเลยนะคะเดี๋ยวลองดูภาพกันหน่อย
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยโหได้รับความเดือดร้อนทุกคนต้องอบพยพกัน
นี่เป็นภาพขณะที่น้ำป่าเข้าไปทะลักนะคะ

อันนี้เป็นลูกวัวที่เขาพยายามจะพามาเนี่ยฝ่ากระแสน้ำ
มันเองก็เกิดอาการตื่นตกใจคุณผู้ชมลองดูสิ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังช่วยมันได้อย่างปลอดภัยนะคะ
กระแสน้ำป่าที่ไหลเข้าท่วมถนนเนี่ยเป็นมวลน้ำป่ามาจากเทือกเขาตะเวนะคะ
ไหลทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในพื้นที่
กระแสน้ำมันมีสีขุ่นนะแดงน้ำตาลแบบนี้อย่างที่เห็น
ส่งผลให้มวลน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือประชาชน
พื้นที่การเกษตรแล้วก็ถนนหลายสายนะคะ
ถนนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเขาบอกว่าสูงประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ เซนเลย
และน้ำท่วมครั้งนี้ก็ถือว่าท่วมเป็นรอบที่สามแล้ว
สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนหลายพื้นที่เลยนะ
แล้วก็ยังมีท่วมอีกสามอำเภอมีที่ไหนบ้าง
อำเภอสุงัยปาดีอำเภอแว้งและอำเภอสุไหงโกลกนั่นเองค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงที่สุดในนราธิวาสก็คือที่อำเภอแวงด้วยนะครับ
ต่อกันที่สงขลาครับฝนที่ตกหนักและตกต่อเนื่อง

เป็นถนนที่ใช้เดินทางระหว่างอำเภอเมืองสงขลากับอำเภอหาดใหญ่
น้ำท่วมหลายจุดดูภาพสิครับเนี่ย
คือรถบางคันไม่สามารถจะลงจากสะพานสูงได้นะฮะ
เพราะลงไปแล้วมีแต่น้ำเจิกนองเต็มไปหมดเลยครับ
นี่ฮะขับรถลุยน้ำกันแบบนี้นะครับ

นี่นะฮะบ้านควนหินบ้านบางดานรถเล็กเนี่ยวิ่งลำบาก
เจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางให้รถเนี่ยเลี่ยงไปใช้ถนนลพบุรีราเมศแทนครับ
ในขณะที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่
ตรงทางรอดอุโมงรถไฟกรยานมิตรฮะ

จริงแล้วรถที่สูงไม่เกินสามเมตรปกติวิ่งได้
แต่ดูฮะไม่มีคันไหนกล้าวิ่งครับ
เพราะน้ำเจิกนองท่วมเต็มไปหมดเลยครับ
นี่นะฮะแล้วน้ำเนี่ยยังหลากท่วมไปถึงถนนราชอุทิศหรือเขตแปด

ทำให้การสัญจรของประชาชนเดือดร้อนลำบากมากนะครับ
ส่วนที่อำเภอรัฐภูมินะคะก็มีน้ำท่วมในเส้นทางนะคะ
ถนนยนตรการกำทรค่ะตั้งแต่อำเภอรัฐภูมิ
ยังสี่แยกคูหารถเล็กเนี่ยก็สัญจรกันลำบากนะ
ประชาชนที่เดินทางมาจากสตูลเนี่ยเขาอยากจะให้เลี่ยง
ไปใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมสายเก่าแทนนะคะ
สภาพอากาศบนเกาะสมุยบ้างค่ะที่สุราธานี
เขาบอกว่าคลื่นลมเนี่ยในทะเลพัดกระหน่ำรุนแรงเลย ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดออกประกาศแล้วนะ
ห้ามเรือทุกชนิดออกจากฝั่งทั้งเรือประมงขนาดเล็ก
เรือนำเที่ยวหมู่เกาะต่างๆรวมไปถึงเรือเฟอร์รี่นะคะ
ที่พาไปเที่ยวเกาะสมุยเกาะพังงานเกาะเต่า
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ผู้โดยสารที่เดินทางไปเที่ยวบนเกาะสมุย
แล้วไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้ในวันนี้หลายคนบอกว่าเข้ามาสอบถามข้อมูล
ซึ่งก็แน่นอนแหละเข้าใจเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมกลับเข้าฝั่งไม่ได้ล่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ส่งพี่ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับ